เอาล่ะมาแนะนำอาชีพต่อยอดธุรกิจกันหน่อยนะครับ

แมงทอดแมลงทอดอะไรต่างของไทยขึ้นชื่อไปถึงต่างประเทศ
เขาบอกว่าเป็นแมลงไฮโซแล้วนะอัดกระป๋องขาย

ดังนั้นการที่จะเพาะพันธุแมลงก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ
ไปดูสองพี่น้องชาวอุดรธานีกันบ้างดีกว่า
บอกว่าถึงขนาดเปิดฟาร์มยักษ์ใหญ่เลยนะคุณ
ในการที่จะเพาะพันธุ์แมลง
โดยผู้ค้าขายแมลงทอดในจังหวัดอุดรธานีรายนี้
แวะเวียนไปซื้อแมงสดิ้งและจิ้งหรีดอย่างละ แปดถึงสิบ กิโลกรัมบอก
พ่อค้าแม่ค้าเอามาแปดกิโล อ่า

พร้อมจะขายเรียบร้อยแล้วนะฮะก็มาซื้อถึงฟาร์มของ
นายมณ์เทียมราชวงศ์ในอำเภอกู่แก้ว
เพื่อไปทอดขายตามตลาดนัดแหละครับ
โดยคุณพี่มณ์เทียนได้ต่อยอดการเลี้ยงแมลง
ซึ่งผลิตแมลงหลายชนิดส่งขาย
ได้ชื่อว่าเป็นฟาร์มใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะคุณ
แต่ฟาร์มแห่งนี้เป็นขนาดเล็กมีอยู่ สามสิบ คอก

คือเขามีฟาร์มใหญ่อยู่แล้วนี่ก็มีฟาร์มเล็กอีกนะครับ

ให้ลูกค้าเดินทางไปซื้อได้สะดวกมากขึ้นคุณ

ลูกค้าก็โอ้โหไปก็ไกลเหมือนกันนะ
บางทีอาจจะเข้าไม่ถึงผู้บริโภค
ขยายสาขาหน่อยได้ไหมก็เลยสาขาย่อยแบบนี้นะครับ

คุณพี่มณ์เทียนเล่าว่าก็ต้องลงทุนซื้อหัวอาหารให้แมลงกิน

เพราะว่าหัวอาหารมีสารอาหารที่เยอะ

ใช่บอกว่าเพื่อให้โตเร็วจะได้ส่งขายทัน

เพราะว่ามีลูกค้าไปรอซื้อกันทุกวันจนผลิตแทบไม่ทัน
ทำให้รายได้ต่อเดือนก็สูงตามยอดขาย
คือเดือนละไม่ต่ำกว่าฟังดีไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาท
คุณสุภาษารา ไปเปิดฟาร์มไป

ได้ เดี๋ยวบอกให้แม่ซื้อที่ก่อน เออเปิดฟาร์มแมลงนะคุณนะ แต่ว่าคุณจะขายยังไง
ไม่ใช่ว่าเห็นรายได้เขาสูงแบบนี้ไม่ใช่ว่าทำง่ายนะ
คุณพี่เขาต้องศึกษาเรียนรู้เยอะเลยนะครับ

เพราะมีอุปสรรคสำคัญคือสภาพอากาศที่แปรปรวน
หากร้อนมากแมลงเขาจะไงคุณ
เขาก็ป่วยไงไม่ตกไข่แล้วก็ไม่ขยายพันธุ์

ตัวฟิบแบนเอาไปทอดกินก็ไม่อร่อย

แต่ถ้าอากาศหนาวแมลงก็จะโตช้าอีก
เอ้า งั้นงั้นไปเลี้ยงที่สวิตเซอร์แลนด์ได้ไหมหนูนา
บ้านเรานั่นแหละคุณแต่ว่าต้องดูแลแบบนี้
ต้องมีพัดลมมีช่องลมระบายอากาศให้เขานะครับ
จัดเรื่องของสุขอนามัยให้เขาด้วย

ซึ่งจะนำไปขายทอดไปทอดขายเนี่ยนะฮะ

ก็คือแมงสดิ้งสมุนไพรนั่นเองนะครับ
ซึ่งก่อนทอดต้องล้างให้สะอาด สองถึงสาม ครั้ง
จะให้ดีหั่นใบเตยหรือตะไคร้เป็นชิ้นเล็กทอดรวมไปด้วย
คุณเคยเห็นใช่ไหมตามแผงแมลงทอดเขาก็ใส่ใบแบบนี้ไป
ก็เลยทำให้หอมน่ากินจริง ๆ นั่นเองนะครับ
แมงสดิ้งนะแมงสดิ้งนะฮะ
พูดแล้วแบบกรุบเลยอะ อยาก

ใช่ค่ะ บางตัวบางตัวจะเด็ดขาออกก่อน
เด็ดขาเด็ดหัวกินตัวอร่อย